ผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสักประมาณสามสิบห้าปีนะคะ
เมาแอเลยค่ะลิ้นพันพันละวันเลย

แล้วก็พูดจากับตำรวจคือลักษณะไม่ค่อยดี

ผู้ชายคนนี้เมาแล้วก็ไปไถเงินจากชาวบ้าน
ชาวบ้านเขากลัวเขาก็เลยโทรเรียกตำรวจให้ชัยนาธเนี่ย

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

มาพูดแบบนี้มันหมายถึง

จะมาอะไรอะ ก็ผมพูดผิด พูดผิดตรงไหนอะ
ผมไม่ให้ ก็ตั้งสติก็คือรถผมเสีย ตั้งสติก่อน เออรู้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถามเนี่ยผมเป็นคนผิดเหรอ มึงมาถามที่อยู่มา โอ้โหโทษทีไม่มีอะไร กินเนี่ย
คือตำรวจก็พยายามไปสอบถามว่าเป็นใคร

นี่นี่คือร้านขายของชำประจำหมู่บ้าน
มาซื้อสุราดื่มมาซื้อเหล้าดื่ม

ไถเงินจากเจ้าของร้านขายของชำ
ชาวบ้านเขาก็กลัวสิเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
คุณดูนะโอ้โหตำรวจนี่ปฏิบัติตามยุทธวิธีค่ะ

แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะของขึ้น

จะมาจับผมทำไมผมนั่งตรงนี้ผมผิดอะไร
ก็พยายามถามตำรวจไปถามกลับไปแบบนี้นะคะ

หนุ่มคนนี้ชื่อว่าอำนวยอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์มาหางานทำ
ระหว่างตระเวนหางานทำก็ดื่มเหล้าไปด้วย
จนกระทั่งเมาเมาเสร็จปุ๊บ
มาจอดรถที่ตรงนี้แหละค่ะเพราะน้ำมันรถเนี่ยมันหมด
ก็เลยไปไถเงินจากชาวบ้าน
ไถเงินจากชาวบ้านในตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชายนาฏ
เอะอะโวยวายเสียงดังตะโกนค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกไม่ให้หรอกจะบ้าเหรอ

เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยมา
สุดท้ายพออำนวยสิ้นฤทธิ์เล่า
อำนวยก็เริ่มมีสติมาสติสัมปัชญะเริ่มมา
อำนวยก็เลยยื่นเงื่อนไขกับตำรวจ
ได้อยากให้ผมกลับบ้านใช่ไหม อ่า

กระหายกระหายพูดเสียงดัง เออ พูดเยอะ

ได้แล้ว สอง เนื่องจากว่า
รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ของผมเนี่ยน้ำมันหมด
คุณต้องยกรถจักรยานยนต์ของผมเนี่ยเอาไปไว้ หลังรถกระบะของตำรวจ
แล้วต้องพาผมเนี่ยพร้อมกับรถจักรยานยนต์นี่ไง

สุดท้ายอำนวยอวยชัยกลับบ้านค่ะ

ก็เลยบอกไงตำรวจเขาน่ารักตำรวจที่ชัยนาธนี่แหละค่ะ
เขาเลยบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมานะ